เพราะว่าหมอแหลปแพนด้าออกมาเตือนนะครับ
มีคนจะล้วงข้อมูลของเรา
โดยอ้างว่าเดี๋ยวจะแจกเงินให้
เดี๋ยวจะแจกของรางวัลให้หรือไม่ก็ได้สวัสดิการนะครับ
อันนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่หมอแหลปแพนด้าเตือนออกมา
แหลปย้ำว่าห้ามกดอ่านโดยเด็ดขาด
กดเข้าไปห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปโดยเด็ดขาด
เพราะว่าลิงก์เหล่านี้มันจะล้วงข้อมูลของเรา
ไม่งั้นชีวิตเราจะเป็นทุกข์ไปตลอดนะครับ
บอกว่านี่มันเป็นการแอบเก็บข้อมูลหลอกจะเก็บข้อมูลของเรา
ถ้าเราเข้าไปกดนะข้อความจะถูกส่งต่ออัตโนมัติ

มิจฉาชีพเขาเรียบร้อยแล้วเป็นการโจรกรรมข้อมูลนะครับ
เพราะเราอยากรู้เพราะว่าขึ้นโลโก้หลาเลยนะคุณนะ
ทางบริษัทไม่มีนโยบายในการแจกเงินหรือให้ของรางวัลใด
ไม่มีสวัสดิการอะไรแบบนี้ผ่านลิงก์ดังกล่าว
พร้อมทั้งจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ในช่องทางของบริษัทอีกครั้งหนึ่งด้วย
นี่กากบาทตัวใหญ่ไม่จริงนะฮะ
อ่าต้องระวังนะคือเดี๋ยวนี้มันมาในทุกรูปแบบจริงนะคะ

แต่เตือนมาอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดมาขอข้อมูลส่วนตัวเนี่ย
ต้องเช็คให้ดีเลยนะคะภูมิกับข่าวเย็นของเราก็
เกือบหลงกลแล้วเหมือนกันนะคะ เขาส่งลิงก์มาให้
มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนมาก
แล้วก็อาจจะตามไปให้ข้อมูลอะไรลักษณะแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันให้ระมัดระวังด้วยนะคะ